ลงไปทีแผ่นดินสะเทือนเลย เสียวก้นกบมากเลยค่ะ
คุณ ก็นี่แหละครับ

ร่วมแข่งขันสีละสิบคนกับการขันกีฬาชนิดนี้
แต่ละคนมีหน้าที่คือเป่าลูกโป่งคนละลูก
เป่าเสร็จปุ๊บก็วิ่งกำลูกโป่งในมือ
ไปจนถึงจุดมาร์คแล้วก็นั่งทับให้ลูกโป่งแตก
ดิฉันกลัวลูกโป่งไม่แตก เป้าแตก แล้วอะไรแตก กลัวมากเลยอะ คือเขาเรียกการแข่งขันนี้ว่าการ
แล้วไปทิ้งระเบิด ระเบิดก็คือระเบิดลูกโป่งอะ ตุ้ม อ๋อก็คือต้องนั่งกระแทกให้ลูกโป่งแตก ถูกต้องครับแต่ด้วยความ
จบงานนี้น้องไปทำบุญด่วนเลยนะฮะ

ไม่ต้องทำบุญ ไปซื้อยาหม่อง ทำไม

นั่นแหละ น่าจะระบมมาตื่นมาพรุ่งนี้

จินตนาการไม่ออกเลยทีเดียว

และเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับน้อง

มันสร้างความสนุกแล้วมันสร้างความสามัคคี

เป็นภาพบรรยากาศเอามาให้ดูกันสนุกสนานแบบนี้

หลายโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนอนุบาล
ท้ายเดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในภาค
ศึกษาถัดไป เด็กๆเขาก็จะสนุกสนานกันแบบนี้นี่แหละค่ะเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้เด็ก
อภัยซึ่งกันและกันนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬา